ข่าวแรกของเราในวันนี้มาอีกแล้ว

เจ้าประจำแห่งบันเทิงไทยรัฐนะคะคุณผู้ชมค่ะ

กระแสตอบรับดีมากขนาดใบตองยังร้องได้เลย

ทะลุไปอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนวิว
เพียงแค่ปล่อยออกมาไม่กี่วันเองนะคะคุณผู้ชม
ผ่านทางช่องของพี่เปิ้ลนาคอน
ไปติดตามข่าวนี้พร้อมกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ

ดูดเอา เอ็ม วี ไปแปะใน channel ของตัวเองหน้าตาเฉยเลยหน้าตีมากบาง channel เนี่ยยอดคนชมพุ่งสูงกว่าเจ้าของ
ทำเอาหนึ่งในผู้ถือลิขสิทธิ์เพลง

โพสต์ระบายความในใจว่าการกระทำแบบนี้เนี่ย
มันเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์เสียมารยาท
และบรรทอนกำลังใจคนทำงานอีกด้วยนะคะ

ช่องบางช่องดูดเอาไปลง
อันนี้ทราบไหมฮะว่ามันว่ามันผิดทั้งกฎหมายแล้วก็ผิดทั้งมารยาท

น้องไม่ได้เป็นคนลงทุนน้องไม่ได้ทำ
มันทำให้คนอื่นที่เขาอยากจะสร้างสรรค์อะไรใหม่ ๆ ขึ้นมาเนี่ย
ก็กลายเป็นกลัวพวกพวกน้องอะ

บางคนนะครับที่ทำแบบนี้อย่าทำเลยนะฮะ

จริงแล้วมีความสามารถในการดูแบบนี้ทำไมไม่ไปใช้ในทางที่สร้างสรรค์นะ
แล้วก็ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ด้วยคนที่ทำงานแบบนี้ออกมา

พอทำอะไรดีออกมาไม่อยากให้ดูแล้ว

นะคะลบนะคะถ้ารู้ตัวว่าเราเป็นคนทำผิดเนี่ย
ลบตอนนี้ยังทันนะพี่เปิ้ลเขาถึงกับกราบขอร้องกันแล้วว่า